ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตกันก่อน
เพราะว่าเกิดเหตุไฟลุกโหมกระหน่ำ

แต่ปรากฏว่าไฟโหมกระหน่ำแบบนี้นะครับ

จุคนได้เกือบห้าร้อยคน
มูลค่าเรือลำนี้ สามสิบ ล้าน

เพราะว่ามันต้องฝ่าวิกฤตนี้ไป
หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวเริ่มจะเดินทางมาภูเก็ต
ปรากฏว่าเรือลำนี้เตรียมพร้อมในการทดลองระบบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เพลิงลุกไหม้เรือท่องเที่ยวภูเก็ตเกาะพีพี
ขณะจอดอยู่บริเวณคลองท่าจีนที่ตำบลรัศดา

ภายในท่าเรือองค์การสะพานปลานะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งระงับเหตุครั้งนี้
ก็ระดมน้ำในการฉีดระงับเพลิงนะฮะ
เพราะเพลิงมันไหม้รุนแรงบริเวณหัวเรือนะครับ
ก็ป้องกันไม่ให้มันลุกลามไปทั้งลำนะคุณนะ
จนกระทั่งสามารถที่จะดับเพลิงได้สำเร็จ
เชื่อไหมฮะว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เพราะเรือลำนี้ยังไม่ได้ออกรับนักท่องเที่ยว

แต่ว่ามีเด็กเฝ้าเรือที่สามารถรอดชีวิตมาได้นะครับ
สำหรับสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
ก็คาดว่าเป็นเรือท่องเที่ยวเนี่ยนะคุณนะ
คือมีการทดลองระบบในการที่จะเตรียมพร้อม
เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
หลังจากเกิดวิกฤตโควิดไปนะฮะ
ก็เขาบอกว่าเป็นเรือขนาดใหญ่
แล้วก็ใช้บรรจุผู้โดยสารจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ทางด้านของทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ

พนักงานเจ้าท่าภูเก็ตก็เข้ามาตรวจสอบ
และอย่างที่บอกไปพนักงานเจ้าท่าภูเก็ตก็สันนิษฐาน
บอกว่าเรือที่อยู่การทดลองระบบเนี่ย
น่าจะมีการสปาร์คของไฟฟ้า
ทำให้เกิดการลัดวงจรและเกิดไฟไหม้นะครับ

ไฟน่าจะไหม้จากเบาะและระบบไฟฟ้าในห้องกัปตัน
เพราะว่าเบาะในห้องกัปตันก็เป็นระบบไฟฟ้า
เบาะของผู้โดยสารก็เป็นระบบไฟฟ้า

ไฟก็เลยลุกไหม้นะฮะลุกลามออกมาแบบนี้
เขาบอกว่าโชคดีนะห้องเครื่องยังไม่ไหม้
แล้วก็ยังไม่มีใครที่เป็นผู้โดยสาร

รองผู้ว่าภูเก็ตท่านในอำเภอนะฮะ

แต่ว่าเห็นใจผู้ประกอบการมากแหม